คุณผู้ชมครับมีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
กรณีผู้ที่มาเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของเงินบำนานผู้สูงอายุนะฮะ
ถูกต้องค่ะโอ้โหเอามีดปอกผลไม้เนี่ยจ่อคอหอย
แล้วก็บอกว่าจะขอเจอนายกรัฐมนตรีนะคะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนตอนสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเลย
ใช่ฮะ เดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
อืมเนี่ยค่ะเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นหน้าทำเนียบนะคะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้คือนายประเสริฐอาดำอายุ
ห้าสิบสี่ปีเขานำมีดปอกผลไม้เนี่ยมาจ่อคอแบบนี้
แล้วก็ขู่จะฆ่าตัวตายซึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็มีท่าทีเคร่งเครียด
พูดไปวกไปวนมาเท่าที่นักข่าวของเราเนี่ยนะคะ
คือก็ไปทำข่าวอยู่ตรงนั้นแล้วเท่าที่ฟังเท่าที่จับใจความได้เนี่ย
นายประเสริฐเขาเป็นชาวปฐุมธานีแล้วก็ถูกโกงราคาข้าวเป็นหนี้นอกระบบ
กำลังจะถูกฟ้องศาลแล้วก็ไม่มีเงินไม่มีทางออก
กลั่นแกล้งจนตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ก็เลยอยากจะพบอยากจะร้องทุกข์กับนายก ตอนนี้เนี่ย
ตำรวจที่อยู่หน้าธรรมเนียบตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมนายประเสริฐประมาณสักสิบห้านาที
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจะพาไปร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องราว
ร้องเรียนของสำนักนายก
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปชาร์จแล้วก็ยึดมีดได้นะคะ
แล้วนำตัวนายประเสริฐไปสงบสติอารมณ์ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนนะคะ

ก็ตรงหน้าธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ที่เขามายื่นเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของข้อแก้ไขพรบบำนานแห่งชาตินะครับ
เขาบอกว่าอยากให้เปลี่ยนกฎหมายนะฮะให้คนที่มีอายุเกินกว่า หกสิบ ปี
คนไทยทุกคนนะครับได้รับเงิน สามพัน บาทนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือคนที่ได้รับเงินบำนาน
ก็จะมีแค่ข้าราชการใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีคนที่เข้าสิทธิ์ประกันสังคม
แต่ทีนี้มันยังมีอีกตั้งสี่สิบแปดล้านคนนะครับ
ที่ใช้ทั้งสิทธิ์บัตรทองหรือว่าไม่มีสิทธิ์อื่นในการเข้าถึงพวกเงินบำนานเลย
ก็อยากให้รัฐเนี่ยแก้ไขกฎหมายตรงนี้แล้วมีการกดดันให้นายกรัฐมนตรีนะฮะ
ก็เขาเรียกว่าพิจารณาในเรื่องนี้นะครับ
ส่วนเมื่อกี้ก็เป็นความเดือดร้อนของชาวนาท่านหนึ่งด้วยนะฮะ